คุณผู้ชมฮะมาดูกรณีนักเรียนช่างหัวร้อน

ก่อเหตุรุมทำร้ายนักเรียนต่างสถาบัน

ก่อนขโมยหมวกกันน็อกหลบหนีไปเนี่ย
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เมื่อวานนี้คุณรสลินเล่าให้ฟังเห็นไหม

จากนั้นก็รุมทำร้ายร่างกายทำร้ายไม่พอ
ก็เอาทรัพย์สินของคนที่ถูกทำร้ายเอาไปด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยง

ของวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ที่เขาขับรถมาติดไฟแดงอยู่นี้

จากนั้นเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ก็นำมาโพสต์

บริเวณแยกไฟแดงโรงเรียนเทศบาลสอง
ถนนสิริโสธรจังหวัดฉะเชิงเศร้านั่นเองนะฮะ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังบ้านของนายเอนามสมมุติอายุ สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในนักเรียนช่างที่ถูกรุมทำร้าย
โดยได้พูดคุยกับแม่ของนายเอ
แม่นายเอก็เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายเพิ่งจะเข้าเรียน
ใน วิทยาลัยช่างแห่งหนึ่งในตัวเมืองฉะเชิงเซา
แล้วก็ลูกชายได้เล่าให้ฟังกับแม่
บอกว่าช่วงพักเที่ยงก็ออกไปนอกโรงเรียน
โดยเพื่อนชวนไปเปลี่ยนหลอดไฟรถจักรยานยนต์
แล้วก็ตอนที่เกิดเหตุคือกำลังกลับเข้าโรงเรียน
ปรากฏว่ามาเจอกลุ่มวัยรุ่นต่างสถาบัน

ทีนี้นายเอผู้บาดเจ็บเนี่ยกับเพื่อนเนี่ย
เห็นแล้วว่ากลุ่มดังกล่าวมากับหลายคน
คงสู้ไม่ไหวคงโตเถียงไม่ไหว
หนีดีกว่าก็เลยขับรถจักรยานยนต์หลบหนี
แต่มันมาติดไฟแดงตรงนี้แหละฮะ
แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นต่างสถาบัน
ก็ขี่ตามมาติดไฟแดงอยู่ตรงนี้
ลุมทำร้ายนายเอแล้วก็เพื่อนนะฮะ

ตำรวจสพฉะเชิงเศร้านะครับ

เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็บอกว่าถูกท้าทายจากฝ่ายนู้นก่อน
ฝ่ายนู้นนะทั้งด่าทอทั้งชูนิ้วกลางให้ของลับ
แล้วก็ถามพวกเขาบอกว่าจะเล่นไหมล่ะ
เหมือนท้าทายเล่นกันไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ว่ากลุ่มผู้บาดเจ็บบอกไม่อยากเล่นด้วย

แล้วก็หนีดีกว่าแต่ก็ถูกตามมานะครับ
แล้วก็ พันธุ์ตำรวจเอกธาราเทพตูพาณิชย์เนี่ยนะฮะ
รองภูมิกับการตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเซาเปิดเผยนะครับ
ว่าพอจะทราบว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ลงมือเนี่ย
เป็นใครเรียนอยู่สถาบันไหนแล้ว
ซึ่งผู้ก่อเหตุน่าจะมีการเตรียมการมาอย่างดีนะคุณนะ
คือมีการถอดป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ออก
แต่ว่าตำรวจบอกว่าคงไม่ได้ทำงานยากหรอก
เพราะว่าพอรู้แล้วนะคลิปก็มีให้เห็นนะครับ
ก็ให้ชุดสืบลงพื้นที่ติดตามพฤติกรรมของผู้ต้องสงสัยแล้วล่ะ
เบื้องต้นได้ตั้งข้อหาสองข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์
เพราะว่าเอาของไปด้วยนะฮะแล้วก็ร่วมกันทำร้ายร่างกายนะครับ
ส่วนมาตรการในการป้องกันเด็กตีกันในพื้นที่นั้น
เรื่องนี้นะฮะตำรวจบอกว่ามักจะเกิดขึ้นในช่วงใกล้เปิด
หรือว่าช่วงปิดเทอมที่เด็กเนี่ย
เขามีค่านิยมผิดในการออกล่าแต้ม

ปิดเทอมหรือว่าเปิดเทอมนักเรียนช่างต่างสถาบันมักจะล่าแต้ม
บางคนก็ไปท้าทายแล้วก็ขอให้เอาเสื้อช็อปมา
เสื้อช็อปบางคนขอเอาหัวเข็มขัด
บางคนขอเอาเข็มกลัดอะไรอย่างนี้นะฮะจากอีกฝ่ายนะฮะ
พอล่าแต้มอะไรได้แบบนี้พวกเขาก็จะเรียกว่าเขาได้คะแนนไงคุณ

ตำรวจก็จะจัดเจ้าหน้าที่สายตรวจเฝ้าระวัง
ตามสถานศึกษาสถานีขนส่งผู้โดยสารตลาดหรือว่าแหล่งชุมชนต่าง
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับ
ออกล่าแต้มแล้วสิ่งที่มากับแต้มคือคดีความ
ใช่ฮะก็เป็นแต้มหนึ่งด้วยนะฮะที่คุณจะต้องติดคุกนะครับ